เรื่องนี้สายไหมเดือดมาก มีวัยรุ่นสี่คนเขาเหมือนกับขับรถเก๋งไปเที่ยวตลาดนัดสายไหม ทีนี้ขากลับปรากฏว่าเจอแบบวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเสร็จแล้วชักปืนนะคะคุณผู้ชมออกมากระหน่ำยิงกว่าห้านัดเรื่องนี้ทำให้มีคนบาดเจ็บถึงสี่รายแล้วก็สาหัสหนึ่งคนนะคะนี่คือจุดเกิดเหครับ ตุที่เกิดขึ้นค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่ของตำรวจสน.สายไหมนะคะได้รับแจ้ง
สุขาภิบาลห้าเขตสายไหมอยู่ช่วงปากซอยสุขาภิบาลห้าซอยเก้าสิบสองค่ะจุดนี้เนี่ยที่เห็นอยู่เป็นรถเก๋งสีเขียวนะคะสภาพก็คือถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบขนาด
ก็ยิงเข้าที่กระจกข้างคนขับสามนัดแล้วก็ประตูข้างคนขับอีกสองนัดรวมห้านัดค่ะ
โดยที่ตรวจสอบบริเวณรถนะคะก็มีคราบเลือดเปื้อนอยู่ที่บริเวณที่นั่งกับประตู
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ต้องมีการนำตัวคนขับแล้วก็ผู้โดยสารทั้งหมดสี่คน
นำตัวส่งโรงพยาบาลเจ็บสี่รายสาหัสหนึ่งราย
แล้วก็พบปลอกกระสุนตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็มีการเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้เบื้องต้นคนขับรถคือนายวิวัฒน์วัยสิบแปดปี
บาดเจ็บสาหัสค่ะถูกยิงเข้าที่แขนขวาชายโครงขวา
ส่วนอีกรายคือนายสันติภาพพิกุลแก้ววัย ยี่สิบ ปี
นั่งข้างคนขับบาดเจ็บที่มือขวา
ส่วนเพื่อนอีกสองคนนะคะอายุสิบหกปีแล้วก็สิบเจ็ดปี
นั่งข้างหลังเนี่ยเขาก็มีอาการแน่นหน้าอกเล็กน้อย

ทีนี้จากการสอบสวนผู้บาดเจ็บนะคะทราบว่า
ขณะนั้นกำลังขับรถมาจากเที่ยวตลาดนัดสายไหม
ขณะที่รถติดอยู่ที่บริเวณสามแยกตลาดวงศกร
ปรากฏว่ามันมีชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์
เป็นมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีดำไม่ทราบทะเบียนนะคะ
หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้า
แล้วก็ขับเข้ามาประกบพร้อมกับพูดขึ้นว่า
มึงด่ากูเหรอทีนี้คนเจ็บเห็นท่าไม่ดีค่ะ
ก็พยายามที่จะขี่รถขับรถหนีไป
แต่จังหวะนั้นเนี่ยคนที่เหมือนเป็นคนก่อเหตุ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาประกบค่ะ
ก่อนจะมีการกระหน่ำยิงห้านัด
ทุกคนที่อยู่ในรถต้องก้มตัวลงนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าคนขับหรือว่าคนซ้อนเป็นมือยิง
จังหวะเดียวกันเนี่ยก็เหมือนกับพยายามที่จะจอดรถเก๋งไว้

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัดค่ะ
ก่อนที่คนก่อเหตุมือปืนเนี่ยจะหลบหนีไป
ด้านของผู้กำกับสนสายไหมนะคะได้เปิดเผยว่า
ผู้บาดเจ็บยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตอนนี้อาการปลอดภัยทั้งหมดแล้ว
อยู่ระหว่างนำตัวเข้ามาสอบปากคำ
เพื่อที่จะสอบสวนหาสาเหตุต่อไป
แต่คาดว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายน่าจะรู้จักกัน
อยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ